เรามาดูกันต่อกับเรื่องราวที่
มันเกิดขึ้นจากน้ำเปลี่ยนนิสัย

จากหลานกลายเป็นศัตรูจากพี่น้องก็กลายเป็นคู่อาฆาต
เขาบอกบางทีกินเหล้าเข้าไปความในใจก็ออกมา
ถูกต้องนะฮะเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม
น้าก็กินเหล้ากันกับหลานในวงเดียวกัน
สักพักหนึ่งมีปากเสียงกันชกต่อยกัน
น้าเนี่ยเอามีดไปแทงหลานตายครับ
โอ้โหหลังจากนั้นเหมือนสติกลับคืนมา
ไปขอขมาศพหลานไปขอขมาแม่ของหลาน
แต่มันไม่ทันหลานตายไปแล้ว

เป็นภาพของใครนี่คือน้าครับ
นายเสน่ห์กาญจนวงอายุห้าสิบสองปี
หลังจากไปก่อเหตุก็ถูกตำรวจภูทรเถินจังหวัดลำปาง
นำตัวไปขอขมาต่อหน้าโรงศพของนายอเนก
เนื่องล่าเป็นหลานชายอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็ไปขอขมาพี่สาวก็คือเป็นแม่ของหลานผู้ตาย

หลังจากก่อเหตุใช้มีดปลายแหลมไปแทงนายอเนกจนตาย
เหตุเกิดในช่วงกลางดึกของวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายเสน่ห์คนที่ก่อเหตุก็พาไปชี้จุดและสารภาพว่า
เหตุการณ์มันเกิดในซอยสามบ้านแม่ปะแพะ
หมู่สองตำบลแม่ปะนะครับ
นายเสน่ห์สารภาพวันเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งดื่มสุราดื่มเหล้ากับหลานนายอเนก
ดื่มกันไปดื่มกันมาด้วยความที่มันเมา
เริ่มเมามีปากเสียงกันกับหลานถึงขั้นกับลงมือลงไม้ชกต่อยกัน
สุดท้ายเนี่ยไปความมีดปลายแหลมคือหวังจะป้องกันตัวคือหลานอาจจะแรงเยอะกว่า
ตัวเองสู้ไม่ได้ไปคว้ามีดปลายแหลมมาเหวี่ยงเข้าไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง
แต่ไม่รู้ว่าจะไปโดนหลานหรือเปล่าไม่ทราบเลยว่ามีดเนี่ยไปถูกหลานตรงไหนจนตาย
คือไม่รู้ว่าโดนตอนไหน คือเหวี่ยงไปอะเหวี่ยงไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายหลานก็ตายหลังเกิดเหตุนำมีดไปซ่อนในห้องน้ำหลังบ้าน
แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจตามจับกลุ่มได้ ภาพที่เห็นก็คือนำไปขอขมานะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งผมพาไปที่จังหวัดพัทลุง โอ้โหอันนี้สองพี่น้องวัยวัยวัยชรา ห้าสิบกับเจ็ดสิบนะฮะ โอ้โห

ทีมกู้ภัยพัทธลุงไปช่วยกันประถมพยาบาลทำแผลให้กับนายมฤทธิ์ศรีนาคอายุเจ็ดสิบปี
คนนี้นะเป็นชายขาพิการด้วย
เขาถูกตีด้วยไม้ที่บริเวณศีรษะจนเลือดอาบก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทธลุง
ก่อนหน้านี้ทีมกู้ชีพอบจพัทธลุงก็ได้พานายอรุณศรีนาคอายุ ห้าสิบห้า ปี
ซึ่งเป็นน้องชายของนายฤทธิ์เองนี่แหละพี่กับน้องกัน
คือทางด้านของนายอรุณเนี่ยถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่บริเวณหน้าอกแขนขาบาดเจ็บหนักมาก

ล่าสุดทั้งคู่อาการปลอดภัยพี่น้องกันนะครับ
ทีนี้ไปถามนาริสว่ามันเกิดอะไรขึ้นเล่ามาสิ

ทำไมถึงบาดเจ็บทั้งคู่แบบนี้นะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวของนายฤทธิ์เดินเข้าไปหาน้องชายคือนายอรุณ

ไปถามซิว่าเอ๊ะไปขโมยปลาในบ่อมาหรือเปล่า
แต่เหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วนะ
เหมือนที่รัชพรบอกว่าพอเวลาเมาเนี่ยเรื่องในใจมันออกมา
ไปถามได้ขโมยปลาของเขาไหมปีห้าสี่เนี่ย
หลังจากพูดจากันสักพักหนึ่งทะเลาะกันมีปากเสียงกันต่อหน้าแม่นะแม่นั่งอยู่
จากนั้นนายอรุณคว้าไม้เนี่ยไปตีศีรษะนะฮะ
ก็คือน้องชายเอาไม้ไปตีศีรษะพี่ก่อนจนเลือดอาบ
เขาก็โมโหชักมีดปลายแหลมที่พกมาด้วยนะตั้งใจพกมาที่เอวนะฮะ
แทงน้องชายจนบาดเจ็บแล้วก็เดินไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งบ้านก็อยู่ใกล้กันติดกันก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะโทรแจ้งให้กับตำรวจและกู้ภัยเนี่ย
เข้าไปช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะทีนี้ไปถามแม่คุณหน่อย
นางกิ๊มเป็นแม่อายุเก้าสิบสี่แล้วคุณผู้ชม
ที่เห็นลูกทะเลาะกันต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะ
บอกว่าพี่ชายกับน้องชายคนนี้เขาชอบมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยครั้ง
จนกระทั่งช่วงค่ำของเมื่อวานทั้งคู่ก็ไปหากัน

มือทำร้ายร่างกายกันต่อหน้าแม่แม่

สุดท้ายก็ทั้งตีกันทั้งฟันกันจนบาดเจ็บ
เหตุผลคือไปถามว่าได้ขโมยปลาพี่ไหมเมื่อปีห้าสี่
ย้อนกลับไปตั้งโอ้โห นี่มันกี่ปี
ปีที่แล้ว เออมันหลายปีมากคือนี่มันปีหกสอง

คุณแม่น้ำตาไหลเลยเพราะว่าคือต้องมานั่งเห็นลูกทะเลาะกัน
แล้วเกือบจะฆ่ากันตายด้วยซ้ำนะคะ